ต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
น้องผู้ชายมสามเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ปรากฏว่ารถเสียหลักแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขากำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่
ปรากฏว่ามีผู้ชายอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ก็มาดูเหตุการณ์ช็อกเลยค่ะ
เนี่ยต้องพยุงแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
คนที่เป็นศพเนี่ยเป็นลูกของผู้ชายคนนี้
คือพ่อมาเห็นศพลูกเกิดอุบัติเหตุ
แล้วพ่อบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้เพิ่งซื้อให้ลูกไม่กี่วัน

คิดเลยว่าลูกจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้นะคะ
โดยคุณพ่อคือนายมณัฐไร่ใหญ่อายุสี่สิบห้าปีเนี่ย
เข่าอ่อนร้องไห้ยืนไม่อยู่เลย
เจ้าหน้าที่ต้องพยุงตัวแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเขาขี่มาเนี่ยแล้วก็มาจอดดูเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุ
แต่พอเห็นศพของผู้ตาย
เห็นว่าเป็นลูกตัวเองเนี่ยทำอะไรต่อไม่ถูกเลยจริงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บริเวณริมถนนสายกระบี่เขาทองที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
นี่คือกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมในจุดที่เกิดเหตุ
นาทีที่วงสีแดงเนี่ยเป็นนาทีที่เด็กชายศักดิ์ชัย
ไร่ใหญ่อายุ สิบสี่ ปี น้องมสามโรงเรียนเทศบาลสองคลองจิหลาดเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาถึงจุดตรงนี้
ไม่แน่ใจนะว่าน้องขี่มาแล้วก้มดูอะไรบางอย่างหรือเปล่า
รถมอเตอร์ไซค์เลยเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟข้างทาง
แล้วน้องกระเด็นออกมาจากรถนะคะศีรษะเนี่ยกระแทกกับเสาไฟฟ้า
จนเสียชีวิตศพของน้องยังอยู่ในชุดทำกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เลยค่ะ
ที่หัวเนี่ยมันมีรอยกระแทกอย่างรุนแรงมอเตอร์ไซค์นี่พังยับ
คุณพ่อหลังจากที่มาเห็นรับไม่ได้ร้องไห้
พ่อก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะบอกว่าลูกชายคนนี้
เป็นนักกีฬาหมักฮอสของโรงเรียนพ่อเพิ่งจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เมื่อไม่กี่วัน
ลูกเนี่ยไปแข่งหมักฮอสมาแล้วก็ได้แชมป์ภาคใต้เลยนะคะ
พ่อเลยซื้อให้ร่วมแสดงความยินดี
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุลูกก็ขี่รถจะไปโรงเรียนตามปกติ
หลังจากลูกออกจากบ้านไปพ่อก็ขี่รถตามมาจะไปทำงานปกติเลยค่ะ
พอมาถึงจุดตรงนี้เอ้าทำไมคนอยู่เยอะเอามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะไรอยู่เต็มไปหมด
รู้ว่ามีอุบัติเหตุพ่อก็เลยจอดรถลงมาดู
ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าอุบัติเหตุอะไร
แต่พอเห็นศพนั้นคือลูกชายตัวเองหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะ
ตำรวจก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ได้เก็บหลักฐานตรงจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากนี้ก็จะส่งศพของน้องมสามเนี่ยไปให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ